คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นภาพในโลกโซเชียลไปแล้วอะนะคะ
มีภาพเป็นเด็กนักเรียนชายห้าคนโดดเรียนแล้วก็เหมือนกับยกรถจักรยานยนต์คือข้ามรั้วไปเลยอะ
ช่วยกันโอ้โหสามัคคีนะสามัคคีช่วยกันโดดเรียนนะคะแต่เรื่องนี้ไม่ถูกต้องนะ
ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะคะทางผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าอ๋อเห็นคลิปเห็นภาพนี้แล้ว
นักเรียนโรงเรียนผมนี่เองตอนนี้มีการเอาผิดแล้วนะคะสำหรับเด็กนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ
แต่ผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าเอาจริงนะน้องกลุ่มนี้
ปกติเป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีเรียบร้อยนะอาจจะแบบคึกขนองอะไรกันยังไงหรือเปล่า เป็นเด็กดีเหรอ
นี่นะคะนายประโยงปฐุมวันผู้มนุยการโรงเรียนค่ะ
บอกว่าเห็นภาพแล้วตรวจสอบแล้วตามภาพนี้เนี่ย
เป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนผมจริงเป็นโรงเรียนในจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนี่จุดตามภาพเนี่ยค่ะ
กำแพงนี้เห็นไหมคะไปชี้จุดเลยตรงนี้เลยคือบริเวณตรงเนี้ย
อยู่ติดกับประตูหลังของโรงเรียน จะเปิดปิดเป็นเวลาแต่กำแพงไม่ได้สูงมากนะคะ ครับ
คือจะห่างจากอาคารเรียนสักประมาณแปดร้อยเมตรด้านข้างเป็นบ้านพักครู
ด้านนอกกำแพงติดกับถนนคอนกรีตถนนกว้างประมาณสักสี่เมตรแบบนี้นะคะ
ครับนี่ค่ะด้วยความที่กำแพงไม่ได้สูงมาก
จุดที่ยกรถจักรยานยนต์ข้ามกันนะคะทางด้านในของโรงเรียนมีการถมดินเห็นไหม
ปรับพื้นที่ดินมันเลยสูงทีเนี้ยกำแพงมันเลยยิ่งแบบดูเหมือนไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่
เพราะดินมันสูงขึ้นมาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูมุมนี้นะฮะนี่นะคะตรงนี้
คือถ้าคนเห็นจากข้างนอกเหมือนคนที่เขาถ่ายภาพได้เนี่ย ดูเหมือนกำแพงจะสูง
สูงขนาดนี้ยก แต่ด้านในใช่ด้านในโรงเรียนจุดที่เด็กเด็กเขาข้าม
เอารถจักรยานยนต์ข้ามกำแพงเนี่ยเขาถมดินพอดี มันก็เลยสูงสักเมตรกว่าครับ
ก็เลยยกรถไปแบบไม่ยากมากนักแล้วเด็กช่วยกันห้าคนมันก็เป็นไปได้
ด้านนอกนะคะสูงสองเมตรกว่าค่ะเพราะว่าเป็นพื้นถนนเหมือนเดิม
ปกติที่เขามีถนนดั้งเดิมอยู่แล้วอะนะคะ ความสูงด้านนอกกับด้านในมันเลยต่างกัน ครับ
อืม ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าเหตุการณ์ตามภาพเกิดขึ้นจริงจริง
เมื่อวานนี้นี่แหละมีการจัดงานวันอำลาสถาบัน
หกสิบสาม ของนักเรียนชั้นมสามกับมหกนะคะ
จัดกิจกรรมตอนเช้าถึงเที่ยงก็ให้เด็กนักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษาได้ระลึกถึงสถาบัน
ตอนบ่ายค่ะต้องเข้าเรียนตามปกตินะคะแต่น้องห้าคนนี้ไม่ยอมเข้าเรียน
น้องห้าคนนี้ที่โดดเรียนก็คือเป็นเด็กนักเรียนชั้นม๓
จัดกิจกรรมอะไรกันเสร็จไม่ยอมกลับเข้าเรียนไงคะ
ครึ่งวันเช้าเนี่ยจัดกิจกรรมช่วงบ่ายต้องเรียนพอกิจกรรมเสร็จอ้าวชวนกันหนีเรียนเลยนะคะ
ยกรถจักรยานยนต์ข้ามกำแพงจากฝั่งโรงเรียนออกไปถนนด้านนอก
แล้วภาพนี้มันถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียล
ภูมิในการโรงเรียนก็ไปถามครูประจำชั้นผู้ประจำชั้นบอกว่า
น้องกลุ่มนี้เป็นเด็กดีนะไปดูประวัติเนี่ยไม่เคยมีประวัติเกเรกันเลย
ว่าอาจจะคึกขนองคิดสนุกลองดูอะไรแบบนี้
แล้วตอนเช้าอาจจะมีกิจกรรมอะไรกันด้วย
ก็ได้มีการเรียกน้องนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ
มีการเรียกผู้ปกครองของน้องมาด้วยนะคะ
มาทำความเข้าใจว่ากล่าวตักเตือน
และตัดคะแนนความประพฤติของน้องนักเรียนห้าคนนี้ด้วยค่ะ
ตักเตือนว่าอย่าได้กระทำอีกเพราะว่ามันอันตรายนะครับถ้าเกิดว่ารถลาหล่นลงมาทับตัวเองก็จะลำบากอีกแล้วก็กระทบกระเทือนกับ ภาพลักษณ์ของโรงเรียนกับตัวนักเรียนด้วยนะครับตอนนี้ก็ดำเนินการตักเตือนแล้วก็ตัดคะแนนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเด็กก็ยอมรับก็ขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์
ผู้ประกอบที่ทำให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นมา

ทีนี้ค่ะ เวลาเข้าออกโรงเรียนนะคะ มีประตูหลัง
ช่วงเช้าก็คือเปิดตีห้าปิดเจ็ดโมงห้าสิบนาที
เพราะว่าจะต้องเคารพทงชาติกันแปดโมง
ตอนบ่ายเนี่ยเปิดบ่ายสามโมงครึ่งปิดสองทุ่มนะคะ
คือเด็กเลิกเรียนแล้วก็เอาจักรยานยนต์ออกได้ก็คือบ่ายสามโมงครึ่ง
ใช่ค่ะแต่ว่าน้องกลุ่มนี้ก็คือพอ เที่ยง ปุ๊บเที่ยงจะ ไปแล้ว
ตอนบ่ายเนี่ยต้องเรียนตอนบ่ายไม่อยากเรียนแล้ว
หนีเรียนกัน ไปแล้วยกรถจักรยานยนต์ข้ามกำแพง
เช้ามันมีกิจกรรมไปแล้วคงไม่มีอารมณ์จะเรียนแล้ว

คือภาพนี้คนที่เขาถ่ายได้เขาบอกว่าทีแรกเขามาไกล
คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมเขาคิดว่า
เฮ้ยใครขโมยรถจักรยานยนต์หรือเปล่า
พอมาดูใกล้ใกล้เอ้า เป็นเด็กนักเรียนค่ะ
เขาก็เลยถ่ายภาพแล้วก็ไปโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลแบบนี้

โรงเรียนก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวโรงเรียนจะให้ทางหัวหน้านักเรียน
ให้ทางรอปภกวดขันมากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วก็ให้คุณครูมีการเช็คชื่ออย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะแบบนี้อีกค่ะ

ดินสูงกำแพงมันเลยไม่เนี่ยมันเตี้ยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจักรยานยนต์นี้ก็ ถ้าคันลักษณะแบบนี้ก็ประมาณร้อยกิโลกรัม

ไหวแรงตอนขึ้นไปมันแล้วฝั่งนู้นก็ไปรอรับกัน
แต่ว่าอาจารย์เขาบอกอีกอย่างหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือว่า

แบบรถล้มทับกันแข้งขาหักอันนี้มันก็ยุ่งไปอีกนะ

คือน้องที่ขี้เกียจเรียนไม่อยากเรียนโดดเรียนเนี่ย
เชื่อพี่ทำงานเหนื่อยกว่าเยอะ
ทำงานเหนื่อยเครียดกว่าเรียนหนังสือเยอะ
ใช่ตอนช่วงเวลาเรียนเนี่ยสนุกมีความสุขที่สุดแล้วนะ
พอทำงานแล้วจะรู้ว่าโอ้โหลุงอยากไปเรียนดีกว่า